กันทั้งห้างเลยทีเดียวแถว ระยอง ทำไมฮะ
ก็เอารถไปจอดตรงที่จอดของห้าง

มองจ้องตาก็แล้ว
พูดคุยด้วยก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้ว

ความยาวมันประมาณสักสองเมตรมัน

ในอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง

คนแถวนั้นตกอกตกใจ

มายังไงก่อนแต่ก็เป็นไปได้นะ

มันอาจจะซุกซ่อนอยู่ตามท่อระบายน้ำ เอออะ เออ

อะเนี่ยจับออกมาแบบนี้ใช้เวลาอยู่พักใหญ่เหมือนกัน
สุดท้ายก็จับมาแล้วเตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

มีเรื่องเล่าต่อไปถามเจ้าของรถคุณสิรินนภา
ผู้สะอาดเจ้าของรถเก๋งคันนี้นี่แหละ
ตัวเงินตัวทองมันไปหลบซ่อนอยู่

คือรถคันนี้เมื่อคืนนั้นน่ะ
ฉันฝันว่ารถคันนี้หาย

แล้วพอวันรุ่งขึ้นดิฉันขับรถคันนี้มาจอดที่ห้าง
แห่งนี้ตัวเงินตัวทองมันก็มามุดใต้ท้องรถคันนี้

ดูแล้วดูไป เป็นแกดแพทเชื่อมโยง

มันค้างอยู่นานแล้วคุณจะมาขอภาพช้าอีกทำไม

แล้วแต่คนเชื่อนะแล้วแต่ความคิดคนนะ

ภาพเร็วเลยไปเร็ว

ตัวเงินตัวทองมาเขาเชื่อว่าจะให้โชค
เออก็แล้วแต่ความเชื่อและวิจารณญาณกันไปนะคะ